ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะล่าสุดนะคะในวันนี้เอง
ลูกชายของคุณดอนก็ได้ออกมาอัปเดตว่าอาการป่วยของคุณพ่อนั้นดีขึ้น
อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจค่ะ
หลังตลกรุ่นใหญ่ดอนจมูกบาน หรือเล็กเพียรเกตวิทย์วัย หกสิบเก้า ปี
เขารักษาตัวเนื่องจากป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย

นายธนภพลูกชายได้ออกมาเผยถึงอาการของตลกดัง

มีการตอบสนองบ้างแต่ยังตอบโต้พูดคุยไม่ได้
ภาวะเลือดออกในกระเพาะตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้ว
แต่แพทย์ยังคงต้องรักษาและเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด

คืออาการแทรกซ้อนจากภาวะดีซ่าน
พร้อมยอมรับว่าทางครอบครัวมีปัญหาเรื่องค่ารักษาพยาบาล
เนื่องจากต้องหยุดจำหน่ายปลาร้าสับ
ซึ่งถือเป็นธุรกิจหลักของครอบครัว
เพื่อดูแลพ่อที่ล้มป่วยอยู่ แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ วอนผู้จัดละครค่ายไหนสนใจ เจ้าตัวยินดีไปร่วมงานเพื่อนำเงินมารักษาพ่อค่ะ ตอนนี้เลือดก็คือคุณพ่อคือได้รับมาเพียงพอแล้ว
ตอนนี้เลือดไม่ออกจากกระเพาะแล้วนะครับ

แล้วก็มีตอบสนองพยักหน้า
ว่าเรามาเยี่ยมแล้วมีดีขึ้นนะครับผม
ตอนนี้แหละครับที่เป็นห่วงก็คืออาการแทรกซ้อนเฉย
ก็คือภาวนาขออย่าให้มีโรคอื่นมาแทรกซ้อนเลยครับ
ที่เข้ามาที่ที่ผมฟังจากคุณหมอนะครับ
ตอนนี้คือคุณพ่อไม่ได้คือไม่ได้ออกไปขายของจริง
จริงขายปลาร้าเนี่ยเป็นรายได้หลักของครอบครัวเลย
เพราะว่าพวกผมก็ช่วยมันเป็นกิจการของครอบครัวเรา
แล้วพอนี้พอพ่อเข้าโรงพยาบาลปุ๊บทุกอย่างมันก็หยุดชะงัก
เราก็ต้องมาดูแลตรงนี้ก่อนนะครับ
จริงเราก็ไม่ได้อยากจะ รบกวน พี่น้องแฟนคลับอะไรหรอกครับ
เพราะอย่างน้อยเราเองก็ยังมีแรงยังทำงานได้ ครับผม
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ ช่วยมีศรัทธาเราก็ยินดีนะครับ
ถ้าเกิดว่า ผู้จัดคนไหนอยากจะให้ผมไปเล่นผมก็ยินดีครับ
อย่างน้อยก็เป็นรายได้เสริมทางนะครับ
ถั่วแระเชิญยิ้มนายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
ก็ได้นำทีมตลกในสมาคมมาเยี่ยมให้กำลังใจดอนจมูกบาน
รวมถึงให้กำลังใจครอบครัวโดยมอบเงินส่วนหนึ่งสมทบทุน

พร้อมยืนยันว่าทางสมาคมจะไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอน
ซึ่งสมาชิกในสมาคมก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมจัดงาน
เพื่อหาเงินรายได้ช่วยเหลือดอนจมูกบานและครอบครัวต่อไปด้วยค่ะ
ถ้ารู้ข่าวก็ไม่ได้ว่านิ่งนอนใจอะไรนักหนานะครับ
ก็พยายามบอกกับน้องแล้วบอกพวกพี่
โดยเฉพาะสมาชิกทุกคนว่า พี่ดอนป่วย
วันนี้เป็นวันที่พวกเราพร้อมทุกคนก็ว่างจากภารกิจ
ก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะมาให้กำลังใจกับพี่ดอนนะครับ
การป่วยของพี่ดอนครั้งนี้ถือว่า หนักหนามากนะครับ
ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว แต่พวกเราก็พยายามจะให้กำลังใจ
ถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เราก็ยังไม่ทอดทิ้งกันนะครับ
เราก็ยังจะต้องดูแลกันตลอดไป
หลังจากนี้นะครับเราก็คงจะมีกิจกรรมนะครับ
คาดว่านะครับคาดว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของพี่ดอนนะครับแต่